เขาก็ให้ข้อมูลบอกว่าคุณผู้ชมคะในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานะ
มีคนไปล่าช้างป่ากว่า สี่สิบ ตัว แล้วก็นำมาสวมตั๋วรูปพรรณ ครับ
ใช้เวลาเนี่ยสองชั่วโมง จากล่าช้างป่าก็มาเป็นสวมสิทธิ์เป็นช้างบ้านได้แล้วอะ โอ้
เหมือนกับว่ามีข้าราชการมีนักการเมืองคอยให้ความช่วยเหลือ
แล้วช้างเหล่านี้ก็จะไปอยู่ที่ปางช้าง
ไปอยู่ที่สวนสัตว์บ้างก็ไปประเทศเพื่อนบ้าน
เราไปดูเรื่องนี้จากรายงานของคุณสรอัตรวิรังสีอรุณค่ะ
คือเขายิงตัวที่สวยที่สุดเนี่ยมีงาแล้วอีกสองตัวไม่ไป
เขาก็เลยยิงอีกสองตัวเลยใช้ยาสลบยิงนะ
ยิงยาสลบเสร็จปั๊บเขายกทีเดียวสามตัวเลย
ใส่รถสิบล้อไปแล้วก็ขนไปทิ้ง
ปัญหาการล่าช้างป่าเพื่อนำมาสวมตัวรูปภัณฑ์
เริ่มเกิดขึ้นอย่างรุนแรงตั้งแต่เมื่อช่วงสิบปีที่ผ่านมา
เนื่องจากราคาที่ค่อนข้างสูงถึงฟุตละหลักแสนบาท
ประกอบกับยังมีความต้องการจากกลุ่มนายทุนอย่างต่อเนื่อง
เพื่อนำไปขายต่ออย่างปางช้างและส่งขายไปยังประเทศที่สองและสาม
จึงเป็นแรงจูงใจที่ทำให้ขบวนการล่าช้างป่า
ยังคงเดินหน้าอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมาย
จากข้อมูลการสืบสวนของชุดการข่าวพบว่า
ปัจจุบันมีขบวนการล่าช้างป่าไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย กลุ่มทั่วประเทศ
ซึ่งเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวจากอดีตที่มีเพียงไม่ถึง ห้าสิบ กลุ่ม
โดยพื้นที่ที่ถูกล่าช้างมากที่สุด
คือกลุ่มป่าตะวันตกตั้งแต่จังหวัดกาญจนบุรี
ไปจนถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
โดยเฉพาะพื้นที่บริเวณป่าละอูและป่าเด็ง
ภายในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
รวมถึงพื้นที่ป่ากุยบุรีป่าแม่น้ำภาชี

ที่ผ่านมาพบข้อมูลว่าโดนล่าไปแล้วไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ตัว
โดยเจ้าหน้าที่การข่าวสืบทราบว่า
บุคคลที่เข้าไปล่าช้างส่วนใหญ่เป็นคนชาติภัณฑ์ในพื้นที่ป่า
ซึ่งมีอาชีพหลักคือการล่าสัตว์ป่าโดยตรง
โดยได้รับการสนับสนุนอาวุธปืนและเครื่องกระสุนจากพ่อค้าคนกลาง

และบางพื้นที่มีข้าราชการหน่วยงานต่างๆและนักการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง
ตอนนี้ที่เราสืบทราบมาก็คือขบวนการเป็นกลุ่มใหญ่
เมื่อก่อนเนี่ยแต่ละกลุ่มแต่ละปางเนี่ยอาจจะไม่เชื่อมโยงกัน

เพราะทุกคนตลาดมันมีและมีความต้องการขนาดไหน
ช้างถ่ายเทไปตรงไหนได้บ้าง แล้วตั๋วของแต่ละปางช้าง มันพร้อมที่จะสวมช้างที่เถื่อนมาจากบ้านเรา เพราะฉะนั้นปางช้างแต่ละปาง
ประเทศที่สามขอช้างผมประเทศที่สองขอช้างผม

วิธีการล่าช้างป่าในปัจจุบันค่อนข้างง่ายใช้เวลาเพียงสองชั่วโมง
โดยเริ่มจากขบวนการชุดแรกจะนำสับปะรดไปทิ้งไว้กลางป่า
เพื่อล่อของช้างออกมากินในยามพบค่ำ
จากนั้นขบวนการชุดที่สองซึ่งมีสมาชิกประมาณ สี่ถึงห้า คน
พร้อมอาวุธที่ได้รับการสนับสนุนจากข้าราชการและนักการเมือง

เมื่อเห็นโขลงช้างลงมายังจุดเป้าหมายก็จะยิงยาสลบ
โดยจะคัดเอาเฉพาะลูกช้างพลายอายุประมาณสองปี
ก่อนที่จะติดต่อรถบรรทุกพร้อมเครน
เข้ามาขนย้ายออกจากป่าเพื่อนำไปสวมตัวรูปภัณฑ์
ซึ่งระหว่างที่รอรถบรรทุกเข้าพื้นที่
ช้างจะถูกมัดขาและถูกซ้อมให้เชื่อง
คนที่ทำครั้งแรกๆเนี่ยราคามันอาจจะสูง

ไปให้หารทีมนี้เข้าไปยิง

คนเอาปืนไปเป็นเจ้าที่ของรัฐ
คนยิงเป็นมืออาชีพ
ในถึงมืออาชีพไม่ใช่มืออาชีพของคนเป็น

คือไม่กลัวช้างเข้าไปยิงใกล้ๆได้
ยิงเสร็จปั๊บ คนมีสีเอาปืนออก
โทรกลิ้งเดียวรถเข้ามารับ

โดยขบวนการที่เข้าไปยิงช้างในป่า

ส่วนพ่อค้าคนกลางจะได้รับเงิน สองแสน บาท
แต่เมื่อนำมาสวมตัวรูปภัณฑ์ในปางช้าง
จะมีราคาถึง หนึ่งถึงสอง ล้านบาท

ซึ่งตามโบราณถือว่าเป็นช้างยุทธหัตถี

และช้างที่มีลักษณะตรงตามคชลักษณ์

จะมีราคามากกว่า สิบ ล้านบาท

ข่าวแถวรัฐทีวี รายงาน